เนี่ยนะฮะเพราะว่ารัฐบาลไม่ได้ทำตามข้อเรียกร้องของกลุ่มราษฎรหกสามที่ยื่นข้อเรียกร้องไว้แล้วก็ต้องให้ทำภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง ค่ะ
ทางกอรชนะฮะกองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับที่มีผบตรเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์
วันนี้ก็ประชุมกันนะครับประชุมแล้วก็ประเมินนะครับทุกผู้ชมครับโดยทางตำรวจเนี่ยนะฮะที่มีการแถลงในวันนี้นะครับ
พลตำรวจรีปิยะตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
บอกว่าวันนี้เตรียมกำลังไว้ สิบสอง กองร้อย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นาย
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอ๊ะผู้ชุมนุมเนี่ยขีดเส้นตายวันนี้
บอกว่าถ้าภายในสิบแปดนาฬิกายังไม่ได้ตามข้อเรียกร้อง
ตำรวจบอกว่า ก็ประเมินสถานการณ์กันเป็นช่วงไป
แต่ก็เตรียมพร้อมเอาไว้นะครับโดยได้เตรียมพร้อมเอาไว้
ตามจุดต่างเจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมเอาไว้ทุกจุด
สุดท้ายคำตอบวันนี้ก็มีออกมาแล้วนะครับก็เป็นการแยกย้ายการชุมนุม
แต่ไม่ใช่การนัดชุมนุมหลักที่จะมีวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นสสชลบุรีของพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับ
ระบุว่า ผมก็เป็นคนไทยนะฮะ รักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์
จะไม่ยอมให้ใครคนไหนมาทำลายก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์
โดยถือว่าคนเราคิดต่างกันได้ในเรื่องการเมืองแต่เรื่องประเทศชาติบ้านเมือง
เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์รับไม่ได้ก็เลยขอเชิญชวนประชาชน
ให้ไปร่วมแสดงพลังในวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาที่บริเวณลานพระบรมรูปทรงม้า
ลามลูกรัชกาลที่ห้านะครับที่หน้าสารากลางจังหวัดชนบุรีนะครับ
นี่เป็นสิ่งที่เขานัดหมายกันเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
เมื่อเย็นก็มีการนัดหมายชุมนุมกันไปแล้ว